ทำไมโดนอยู่คนเดียวล่ะมาล็อกล้อฉันคนเดียวเนี่ย

แม่ก็คือแม่ลีน่าจังค่ะคุณผู้ชม
คือไปทานก๋วยเตี๋ยวแถวสวนหลวงสแควร์
แล้วจอดกินก๋วยเตี๋ยวได้ ห้า นาทีเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยมาล็อกล้อ ทีนี้โอ้โห ไลฟ์เลยค่ะเมื่อ
ประมาณ สิบ นาทีของขึ้นต่อว่าตำรวจทำไมคันอื่นไม่ล็อกล็อกคันฉันคนเดียวนี่เรื่อง
ชื่ออะไรกูถามว่ามึงชื่ออะไร โอ้คุณพี่ถ้าคุณพี่ตะคอกผมอย่างเงี้ยผมไม่สะดวกใจพูด ฉันจะฟ้องคุณละเว้นเนี่ยคุณล็อกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นถอดแล้วล็อก ถ้ามึงไม่จับ

มึงกูเลยเหรอคะคราวนี้กับตำรวจเนี่ยนะ
คือก็ไลฟ์ประมาณสิบนาทีอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้คุณลีน่าจังให้คนขับรถไปจ่ายค่าปรับ
ทีนี้พอตำรวจมาปลดล็อกก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ก็เลยถามว่าทำไมถึงล็อกล้อรถเธอคันเดียว

ทีนี้ก็เลยให้ตำรวจไปล็อกล้อทุกคัน
งั้นเดี๋ยวจะฟ้องอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ท้ายที่สุดนะตำรวจปลดล็อกให้ของรถคุณลีน่า
แล้วก็ไปล็อกรถคันอื่นที่จอดอยู่ทำผิดกฎหมาย
แต่ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะต่อสาย
โทรไปหาคุณลีน่าจังเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดนด่า ทีมข่าวเราไม่โดนด่า ให้เล่าให้ฟังซิ อยากรู้ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูว่าทีมข่าวจะโดนด่าไหมค่ะ
จับเร็วเนี่ยมันกำลังขับรถหนีมันก็ไม่จับมันก็แบบจะมามาปลดล็อกให้เราอย่างเดียวไง เออมันก็เลยเป็นที่มาของเสียงโวยวายแล้วมันมีไอ้วินมอเตอร์ไซค์มันมาพูดมากตะโกนด่าเราไงว่าไม่มีเห็นเขาหล่อก็เลยแบบว่าไลฟ์สดให้เขาดังก็จบแล้วตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่เขาขอโทษแม่แล้ว ค่ะ
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าจบแล้ว
เพราะว่าเป็นคนใจสปอร์ตไม่ได้ติดใจอะไร
พอตำรวจเขาขอโทษแม่แม่ก็จบแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็สอบถามพันตำรวจตรี ศักดิ์ชัยมึงนั่ง
อยู่รักสารวัตรจราจรสนปทุมวันเนี่ยนะคือก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่จุฬาซอยห้าตรงนั้นเป็นโครงการสวนหลวงสแควร์ตอนกลางคืนของกินเยอะค่ะคุณผู้ชมทีเนี้ยก็เลยไปสอบถามว่าตอนนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นตำรวจที่อยู่ใน
คลิปเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะว่าตอนนั้นมีรถลีน่าจังจอดอยู่คันเดียว

แต่ลีน่าจังไม่ฟังเหตุผลที่ตำรวจอธิบายแล้วก็มาด่าทอ

อันนี้ก็เป็นการทำตามกฎจราจร

ตำรวจรายนั้นเพิ่งเริ่มทำงานมาปีนึง
แต่ว่าที่ผ่านมาก็เป็นคนที่เพื่อนตำรวจเนี่ย

เพราะว่าเป็นคนดีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ได้รับรางวัลด้านการแก้ไขปัญหาจราจร
การันตีการปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ได้รับรางวัลเดือนมิถุนาเดือนที่แล้วเอง
ในคลิปเห็นไหมว่าเขาควบคุมอารมณ์ได้ดี

ตำรวจรายนี้ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเสนอให้กับผู้บังคับบัญชา
ว่าจะเอาผิดแม่ลีน่าตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ